เราสั่งการไปตั้งแต่ก่อนแล้วว่าเดือนรอมฎอนไง
เพราะว่าอาทิตย์สุดท้ายอย่างว่าล่ะเราก็ดูแลมาจนกระทั่งถึงอาทิตย์สุดท้ายแล้ว ก็
ก็มีการปะทะกัน ใช่คือกลุ่มเดิมกลุ่ม
จะมีมาตรการอะไรที่มันเด็ดขาด เอาจะจะทำยังไง ก็มันก็วาง
เราก็ไปเจอกันก็ปะทะกัน
เราก็พยายามทำงานทุกอย่างเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนในพื้นที่อยู่แล้ว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมากขึ้น ไม่มีไม่ค่อยมี แต่ความหวาดกลัวยังมีไหม
มันมีความต่อเนื่องที่ไหนอาทิตย์เดียว อาทิตย์นี้เท่า
นั้นน่ะ เป็นเพราะว่าในเรื่องของ
มันจะหมดไงจะหมดเดือนรอมฎอนไง
เขาก็ยังพยายามทำพยายามจะสร้างก็

ก็มีการปราบปรามโอเค